ไทยรัฐทีวีนำคุณสู่กะลียุค
เมื่อคนเป็นเดินป่าปนกับคนตาย

หากไร้ความหวัง จะอยู่ไปทำไม
พวกมันเล่นผิดคนแล้ว